ส่วนเรื่องนี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
ครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้เด็กที่อายุเนี่ย สองถึงสี่ ขวบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปด้วย สิบหก คน

ตอนนี้ก็ต้องจัดโรงพยาบาลสนามดูแลเด็กนะคะ
ก็มีคนใจดีคนใจบุญส่งสิ่งของไปช่วยเหลือเด็กเยอะเลย
เมื่อคืนเป็นคืนแรกค่ะที่เด็กเหล่านี้นะคะ
ต้องอยู่โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจของเทศบาลตำบลแม่คือ
ก็คือที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คือเด็กทั้งสิบหกคนติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากครูพี่เลี้ยง
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้น้ำตาไหลค่ะ
สงสารลูกหลานของตัวเองแต่เด็กเองด้วยความเด็กอะค่ะ
คือเด็กเขายังร่าเริงไม่รู้เรื่องใช่ใช่เด็กเขาก็ไม่รู้นะเขายังล่าเริงเด็กคือไม่ร้องไห้เลย
เหมือนได้ไปเล่นกับเพื่อนเหมือนได้ไปเข้าค่าย

แต่เนี่ยคือต้องไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองสิบสี่วันนะคะหนูกลุ่มนี้นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ก็จะเห็นเด็กเตรียมเข้านอนในคืนแรก

ตกกลางคืนก็มีบ้างที่ร้องไห้อะนะคะ
โรงพยาบาลสนามแบ่งพื้นที่เป็นสองห้อง
รองรับเด็กและครูที่จะดูแลเด็กด้วยนะคะ
ก็มีอาคารด้านข้างให้ทีมแพทย์พยาบาล
ประเมินอาการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
กันพื้นที่สนามเด็กเล่นด้านหน้าอาคารให้กับเด็ก
ได้ทำกิจกรรมลดความเครียดขณะอยู่ระหว่างการรักษาตัวด้วยค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะคนก็เห็นใจเด็กนะคะ
อยากจะช่วยเหลือทยอยนำอาหารนำเครื่องใช้ไปให้เด็กเยอะเลย
นมผงนมกล่องขนมขบเคี้ยวน้ำดื่ม
ก็นำมามอบให้นี่ค่ะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขากั้นเอาไว้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในสถานที่ที่เด็กเขารักษาตัวอยู่นะคะ
บริจาคอะไรก็ไว้ในส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้
วันนี้ครูที่ดูแลเด็กกลุ่มนี้นะคะ
ก็อนุญาตให้เด็กมาเล่นที่สนามเด็กเล่น

ผู้ปกครองก็คอยส่องคอยดูอยู่ห่างค่ะ

ในยอดคุณยศยิ่ง
บอกว่าเชื้อกระจายไปยังบุคลากร

กระจายไปที่ผู้ปกครองและคนใกล้ชิดด้วยค่ะ
รวมทั้งหมดจากคลัสเตอร์นี้นะคะสามสิบหกคน

เด็กเข้านอนปกติไม่มีปัญหาอะไร
ก็เหมือนกับเด็กไปเรียนหนังสือแต่อยู่โรงเรียนประจำ
จะเป็นลักษณะความรู้สึกแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เด็กๆในระหว่างการรักษาด้วยนะคะ แล้วทางด้านสุขภาพนะครับก็ไม่มี
อะไรนะครับก็เด็กก็ยังไม่มีอาการข้างเคียงหรืออะไรนะครับก็ก็อยู่ได้สบายๆครับตอนนี้ถ้าตามของคลัสเตอร์จากเด็กนะครับตอนนี้น่าจะจบวันนี้ละแต่วันพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องของผู้ปกครองที่ไป contact ชุมชนอะไรต่างๆอาจจะงอกมาอีกสักนิดนึงผมว่าน่าจะควบคุมได้ รองผู้ว่าราชการจัง
เชียงใหม่ค่ะนายวีรพันธ์ดีอ่อนพร้อมด้วยนายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ซึ่งก็บอกว่ามีการแพร่ระบาดในพื้นที่หลายอำเภอของเชียงใหม่
เช่นสถานปฏิบัติธรรมตำบลป่าแดด
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอดอยสะเก็ด
สถานที่รับเลี้ยงเด็กมูลนิธิในอำเภอเมืองเชียงใหม่
สาเหตุคือทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ซึ่งก็แต่ละคนก็มาจากต่างครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน

ตอนนี้ก็เลยงดกิจกรรมใดเลยที่ต้องรวมกลุ่มกันนะคะ
ก็จะต้องใช้กฎหมายบังคับใช้อย่างเต็มที่นะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือว่าคลัสเตอร์ใหม่
มีสามคลัสเตอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการแพร่ระบาดในหน่วยงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในแผนกเดียวกัน
ติดเชื้อสิบสามคน จากบุคลากรในแผนกที่เขามีกันแปดสิบคนนะคะ
ติดเชื้อจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงตอนช่วงต้นของการแพร่ระบาดในเดือนเมษายนนะคะ
ทีนี้กลายเป็นว่ามาติดในหน่วยงานนะคะ
คลัสเตอร์ที่สองงานศพค่ะในอำเภออมก๋อย
เป็นการระบาดจากการติดเชื้อในอำเภอเมืองแล้วเขากลับบ้านไปงานศพ
มันเลยเกิดการแพร่กระจายติดเชื้อเพิ่มจากคลัสเตอร์ที่สองอันนี้นะคะเจ็ดคนนะคะ
แล้วก็มีการคัดกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำสองร้อยคน
คลัสเตอร์สุดท้ายเป็นบริษัทขายตรงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
คลัสเตอร์นี้ติดเชื้อจากงานเลี้ยงบริษัท ในกลุ่มพนักงาน หกสิบ คนติดเชื้อ ยี่สิบห้า คน
นี่นะคะคลัสเตอร์ในพื้นที่เชียงใหม่นะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกทม.
ออกมาแถลงผลประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรทมเร่งด่วน
ถึงมาตรการในการ รับรับมือกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
มีการสั่งปิดสถานที่เพิ่มคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีนะคะ
ปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติม สามสิบเอ็ด สถานที่เริ่มวันจันนี้
ปิดเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
ปิดโรงมหรสบสวนน้ำสวนสัตว์ร้านเกมสระว่ายน้ำสาธารณะฟิตเนส
สถานที่จัดนิทัศกาลสนามมวยสถาบันลีลาศสนามม้าศูนย์พระเครื่องสถานเสริมความงาม
ร้านตัดผมทำได้แค่เฉพาะสระตัดซอยแล้วก็แต่งผมเท่านั้น
ต้องไม่มีคนนั่งรอในร้านนะคะ
ห้างสรรพสินค้าเปิดได้สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
แต่จริงล่าสุดศูนย์สรรพสินค้าบอกว่าเขาจะเปิดถึงแค่สองทุ่มนะคะ
ส่วนร้านอาหารเนี่ยเพิ่มมาตรการให้ต้องจัดโต๊ะเว้นระยะห่างสองเมตรค่ะ
ถ้าร้านไหนเว้นหนึ่งเมตรก็จะต้องมีฉากกั้น
แต่ยังเปิดให้นั่งกินได้ถึงสามทุ่มอยู่แล้วก็สั่งกลับได้ถึงห้าทุ่มเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ยังออกคำสั่งให้ต้องสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ

ฟังเสียงผู้ว่ากรทมขออภัยฟังเสียงโฆษกกทมกันค่ะ
ส่วนเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
เราจะมีการบังคับใช้กฎหมายเพิ่มต้นเพิ่มขึ้นด้วยกันนะครับ
และในวันนี้เราก็ได้มีการเพิ่มศักยภาพอีก
ทั้งเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ตอนนี้ท่านก็สามารถติดต่อได้สะดวกมากขึ้น
ซึ่งเวลาเฉลี่ยจาก ห้า นาที ลงมาเหลือ หนึ่ง นาที
และในส่วนของรถรถที่ขนส่งผู้ป่วย
เราได้ให้แต่ละเขตไปร่วมร่วมมือกับทางมูลที่ต่างๆ

ซึ่งคิดว่าสถานการณ์การขนส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจะดีขึ้น
อืมนี่นะคะก็เป็นห่วงคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
โดยเฉพาะต้องส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทำงานอย่างหนักมากในช่วงเวลานี้นะคะใช่ค่ะ